โอ้มาเป็นคิวแรกเลยวันนี้จะมาขอสินเชื่อชุมชนสร้างไทยค่ะคุณผู้ชม
จะได้มีเงินมีทองไปทำธุรกิจไปทำการเกษตร
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะคะ
ต้องเตือนคุณผู้ชมว่าวันนี้สิบเจ็ดและพรุ่งนี้สิบแปดมีนาคม

แต่จะเป็นฝนเบาฝนบางประมาณร้อยละสิบของพื้นที่

เพราะวันที่สิบเก้าและยี่สิบมีนาคมฝนก็จะเริ่มเทลงมาตกลงมาอีกค่ะ

จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ปัจจัยหลักก็มาจากสองปัจจัยด้วยกันก็คือ
อากาศร้อนกับอากาศเย็นมาเจอกันบริเวณประเทศไทยนั่นเอง

อากาศเย็นที่ว่าคือมวลเย็นจากจีนนะคะ

ลมมันพัดมาแล้วก็ปะทะกับอากาศร้อน
เส้นไอโซบาคือเส้นพันสิบสองนี่คือบอกว่าพื้นที่นี้มีความร้อนนะคะ
เมื่อร้อนเจอกับลมเย็นเนี่ยฝนตกลงมาค่ะ
บริเวณที่เจอมากหน่อยคือภาคกลางติดกับแถบภาคเหนือนะคะ
โดยเฉพาะแถบจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรเพชรชบูรณ์แล้วก็ตาก
วันนี้มีโอกาสเกิดฝนเรียกได้ว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าขนอง
ไม่มากนักนะคะแต่ก็เตรียมรับมือกันเอาไว้
ส่วนภาคใต้นะคะยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดลงมา
ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะก็คือแถบขอบขอบของภาคนะคะ
รวมไปถึงแถบจังหวัดภาคใต้ตอนบนมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
พูดได้เลยว่าวันนี้ทั้งประเทศมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ถ้าแถบภาคเหนือคือจังหวัดที่กล่าวไปแล้ว
ภาคอีสานคือขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาบุรีรำ
ภาคกลางมีอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี
ภาคตะวันออกแถบนครนายกชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะคะ
พรเจอฝนประมาณร้อยละสิบคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
และสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็จะมีฝนตกเกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่

ซึ่งเป็นช่วงที่ความร้อนสะสมมากที่สุด

แล้วก็เตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนองที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องการเกษตรที่จะต้องทำในช่วงนี้
สู้เข้าไว้ค่ะเดี๋ยวก็ผ่านพ้นวิกฤตต่างไปได้นะคะ
ถ้ามีที่ปรึกษาดีก็อาจจะทำให้เราอุ่นใจก็ได้นะคะ
ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ